ดูเหตุการณ์นี้ อันนี้ตอนที่ที่ฉันอ่านข่าวทำความเข้าใจยังงงๆว่า
ออมันมีแบบนี้ด้วย คุณผู้ชมดูนะที่วอเรา คู่รักดาวรถ ฮะ
ออกให้ไม่ได้ซ้อมเหยื่อปางตายหนีลอยคอแม่น้ำเจ้าพระยา
ทั้งหมดทั้งมวลมีเรื่องราวฟังแล้วดูงง
เป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับแก๊งมิจฉาชีพด้วยซ้ำ
ไปหลอกหญิงสาวคนหนึ่งจะให้ไปดาวน์รถ
แล้วปรากฏความที่มันไม่ผ่านเธออาจจะด้วยประวัติ
ด้วยอะไรต่ออะไรหรือเส้นทางการบัญชีอะไรต่ออะไร

แล้วเธอถูกซ้อมซ้อมจนถึงขั้นที่
ขออภัยนะคะอุจจาระราดบนรถ
แล้วเธอตัดสินใจกระโดดน้ำหนีตาย
ดูจังหวะที่ไปช่วยเหลือเธอแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟังค่ะ โดนไปจากที่ไหนพี่ เขาบอกตรงนู้นฝั่งนู้นอะ เขาบอกหนีจากฝั่งนู้น หนี จากนู่นอะ
โดนล่ามเหรอ ไม่ เขาโดนทำร้ายมาเหรอ ใครใครดึงเอวผมไว้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอาขาขึ้นมาเลย อ่า เขาจมน้ำอะเขาเขาแจ้งว่าเขาเขาหนีมา โดนทำร้ายมาเขาเลยหนี

ที่มีคนไปสามารถช่วยเหลือเธอมาได้
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมเคสเหตุการณ์นี้
ข่าวนี้ให้เอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะ

หลังจากที่มีคนไปเจอเธอ
ว่าปรากฏพบลอยคออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
มีคนไปช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาได้ตรงบริเวณนี้คือสันเขื่อนริมแม่น้ำ
แล้วผู้หญิงคนนี้ตอนนั้นที่เขาบอกว่ามีพลเมืองดีไปช่วยเหลือ
เธอแทบจะหมดแรงจมน้ำนะคะ
กู้ภัยต้องใช้วิธีการโยนเชือกลงไปให้เธอจับและดึงมาที่ฝั่ง
สภาพเนี่ยอ่อนเปลี้ยไปหมดแถมยังสำลักน้ำ
เธอบอกว่าเธอพยายามลอยคออยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว
สอบถามทราบมาว่าเธอชื่อนางสาวสำเนียง

ตามร่างกายพอไปตรวจสอบเห็นว่าเธอมีแผลที่ขาซ้าย
แล้วคุณฟกช้ำทั้งตัวค่ะหน้าท้องซี่โครงซ้าย
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ทั้งน้ำตาเล่าไปร้องไห้ไป
เธอบอกว่าโอ้โหมันช้ำกับอกจริงไม่ใช่แค่เจ็บตัว
เป็นคนไม่มีงานไม่มีเงิน
เดินเตร็ดเตร่อยู่แถวสนามหลวงกทม.
มีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง

เขาก็เลยมาบอกว่าอยากได้เงินไหม
งั้นเดี๋ยวจ้างแล้วกันนะจ้างให้ไปเปิดบัญชี
คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมลักษณะจะกลายเป็นบัญชีม้าแล้ว
และให้ไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
ย้ำว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแค่ทำสองอย่าง
เปิดบัญชีแล้วเดี๋ยวพาไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
พอถ้าเกิดสมมุติว่ากลุ่มคนเหล่านี้
เขาบอกว่าถ้าออกรถได้ปุ๊บเดี๋ยวจะให้เงินเป็นค่าตอบแทน
เธอเองก็ไม่มีงานอะเนอะไม่มีเงิน

ปรากฏคนกลุ่มนี้พาเธอตระเวนเลยค่ะ
ไปตามร้านขายมอเตอร์ไซค์ต่าง
แต่คุณความไม่มีงานแล้วไม่มีเงินด้วย

เธอก็เลยไม่สามารถที่จะออกรถมอเตอร์ไซค์ได้
ไม่ว่าจะไปร้านขายมอเตอร์ไซค์หลายร้านแล้วก็ตาม
กลุ่มคนเหล่านี้ก็พยายามให้เธอลองเปลี่ยนรุ่นมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อย
แต่ทำอย่างไรก็ไม่ผ่านก็ไม่มีเครดิต
สุดท้ายกลุ่มผู้ก่อเหตุแก๊งดาวรถไม่พอใจพา
ขึ้นรถเก๋งคันสีดำแล้วลงมือทำร้ายเธอในรถ
จนเธออุจจาระราชค่ะ
จากนั้นไล่ให้เธอลงจากรถแล้วบอกว่าให้ไปล้างก้นเลย
คือเขาคงรับไม่ได้ว่ากลิ่นมันคละคลุ้งอยู่ในรถ
เธอเลยตัดสินใจอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีตายลัดป่าชายเลน
แล้วกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

เธอก็ยังอยู่ในอาการทั้งเหนื่อยล้าทั้งอ่อนเพลีย
อาจจะพูดไม่ได้จับใจความไม่ได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชม
แต่เธอก็เล่าได้ทั้งหมดว่าเธอถูกขู่จะฆ่าทิ้ง
ชื่อคุณกฎชเมษอายุสี่สิบสองปี
บอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่เหมือนกันนะ
เออเขาบอกเขาอ๋อเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายสักเท่าไหร่
แต่ในซอยมันเป็นแบบนี้คุณนักข่าว
จะมีคนเข้าออกเนี่ยอยู่ในซอยนี้จนถึง สามสี่ ทุ่มนั่นแหละ
ถ้าเกิดว่าตัวคนเจ็บว่ายน้ำหนีมาจริงๆจากโครงรองปูนนะนะ
คลองโรงปูนไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆตามที่เขาบอก
ระยะทางมันจะประมาณหนึ่งกิโลเมตรเลยนะ
ผู้ดูแลคนงานอีกหนึ่งคนค่ะที่อยู่ตรงก่อเอ่อก่อสร้างท่าเทียบเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้กับจุดที่ทางด้านหญิงสาวรายนี้กระโดดน้ำลงไป

ก็บอกว่าตัวเขาเองก็ทำงานจนถึงหนึ่งทุ่มนะ

ถ้าเป็นตามที่หญิงคนนี้กล่าวอ้างเนี่ย
ทำไมเขาอยู่ตรงนั้นไม่เห็นความผิดปกติใด
แล้วไม่เห็นมีใครมาช่วยเหลือมาขอความช่วยเหลือเขาล่ะ
ไม่งั้นเขาจะได้ช่วยที่สำคัญไม่เห็นกระทั่งรถเก๋งสีดำค่ะ และเห็นผู้หญิงอะไรมาขอความ
ช่วยเหลือ แล้วมีรถเก๋งสีดำอะไรที่วิ่งเข้าออกในซอยไหม ไอ้ตรงนี้มันมันคนมันเข้าออกได้ไหมพื้นที่ ไม่เห็นครับช่วงนั้นไม่มี ไม่ไม่เห็นเลยครับ ไม่มีมีพวกผมสองคนเนี่ยเข้าออกก็พวกพวกช่างเนี่ย อ่า
ดังนั้นคนอื่นเขามาห้ามเข้า

เข้าได้คือตรงคอสะพานตรงนี้

มันไกลไหมคลองระหว่างสะพานนู้นกับปากคลอง

น้องผม

ไปทอดของรอส่งลูกค้าตอนเช้า

จากจุดเนี้ยไปถึงไอ้ตรงสยามสนามย่าเทียมตรงนู้นอะระยะทางเท่าไหร่

คุณผู้ชมเองก็เริ่มงงเพราะเห็นข้อความนะ

เพราะคนในพื้นที่พูดไม่ตรงกันแล้วคนที่ทำงานอยู่บริเวณนั้น
ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ไม่ได้เห็นกระทั่งรถเก๋งคันที่เธอกล่าวอ้าง
แล้วสำเนียงเนี่ยนางสาวสำเนียงเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวนี้ได้อย่างไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวชุดสืบสวนจะรับตัวนางสาวสำเนียงมาสอบสวนเพิ่มเติม

ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ต้องไล่ตามตัวคนร้ายที่ทำร้ายร่างกายเธอมานะคะ
แต่ต้องตรวจสอบก่อนอย่างแรกเลยว่าตกลงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เรื่องนี้นะคะ

ฝากคุณตำรวจด้วยนะครับตามหาความจริงหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านเองก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น